อันนี้ก็ตีเหมือนกันสี่รุมหนึ่งค่ะ

ย้ายโซนย้ายพื้นที่มาที่ปฐุมธานี
แต่เอ๊ะเขาบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดหรือเปล่า
จังหวะจะยกเสื้อเช็ดลิปสติกเช็ดหน้า
แล้วคิดว่าโชว์หัวเข็มขัด โดนแบบนี้ค่ะ อ้าว ครับ
ได้ยินไหมอะเมื่อกี้อะไรเลือดเหรอ

คลิปนี้ค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้พาร์ทห้าจุดสองเนี่ยนะคะ

บอกว่าเรื่องวุ่นของวัยรุ่นแก๊งชีวาว่า
ไปรุมน้องเขาทำไมแก๊งชีวาว่า

แต่จริงประชดนะจริงก็หมาหมู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะเมื่อคืนนี้อยู่หลังมรังสิตเลย
น้องชายของคนที่เขาเอาคลิปให้เนี่ยนะคะ
โดนกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะเขามารุมทำร้าย
โชว์ทำไมบ่อยๆ ฟังจากคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าจริงๆน้องชายเขาอะถูกเพื่อนเอาลิปสติกทาหน้า

ใช่จังหวะนั้นนี่อันนี้คือกำลังเอาเสื้อขึ้นมาจะเช็ดลิปสติก

แล้วจังหวะที่กำลังจะเอาเช็ดลิปสติกเนี่ยไอ้ฝั่งกลุ่มนั้นน่ะมันเข้าใจว่าอ๋อยกเสื้อมามันจะโชว์หัวเข็มขัดมันจะโชว์ว่าเจ๋งโชว์ว่าเก๋าใช่ไหม
ถกเสื้อโชว์หัวเข็มขัดเหรอ
ใช่ทีนี้ก็เลยจะมายึดหัวเข็มขัดที่น้องเขาใส่อยู่แต่น้องให้ไม่ได้เพราะว่าหัวเข็มขัดนั้นน่ะเป็นของพี่ไง

เออพอน้องให้ไม่ได้มันก็เลยกลายมาเป็นเรื่อง
แล้วเขาบอกโอ้จะมาโชว์อะไรหัวเข็มขัดเดี๋ยวนี้เขาไม่โชว์กันแล้ว
เรื่องนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปถามเลยนะ ลงพื้นที่ไปค่ะ ไปหาคุณชนะพลเชื้อประทุมค่ะ เป็นผู้เสียหาย
ก็เล่าให้ฟังโอ้ยตายแล้วหัวคิ้วฝั่งคิ้วด้านอะไรนะด้านซ้าย

เนี่ยยังมีรอยผ้าก๊อสแปะตาจะปิดอยู่เนี่ยนะคะ

คือเขาบอกว่าวันนั้นผมจะกลับบ้าน

มีผู้ชายสี่คนเข้ามามาขอดูหัวเข็มขัดผม
แล้วก็บอกว่าขอได้ป่ะผมก็บอกว่าไม่ได้
เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ของผมมันเป็นของพี่ไง
ทีนี้กลุ่มนั้นเขาไม่พอใจค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้เจอกันแน่

บอกเฮ้ยมีเรื่องว่ะแม่งเมื่อกี้
ไปช่วยเคลียร์หน่อยดีเนี่ยไม่อยากมีปัญหาเลย

เรียนไหนสั้นเนี่ยนะคำว่าเรียนไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ชอบถามกันแบบนี้นะเรียนไหน

ใช่เลยฮะ เนี่ยพอเขาเดินออกมา

เข้าไปนั่งกินต่อจนร้านปิด

เหลือแค่ตัวของน้องชนะพลเนี่ยนะ
กับเพื่อนผู้หญิงคนนึงก็ไปนั่งกินข้าว

เพื่อนก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไง

เดี๋ยวลองฟังน้องชนะพลเล่าหน่อยค่ะ ตาอักเสบแล้วก็ตรงหัวมีอาการปวด
ช่วงท้ายทอยมีอาการปวดๆครับแล้วก็ตรงนี้ หมอบอกว่าไม่แน่ใจว่ากระดูกร้าวหรือเปล่าครับแล้วตอนต้นโดนเตะตรงนี้ครับ
ตาจุกนิดนึง โอ้ยเจ็บก็เจ็บตาเนี่ยจะปิดแบบนี้แล้วต้องมาจ่ายค่ารักษาอีก

ที่รุมเขาเนี่ยมาดำเนินคดีนะคะ
เดี๋ยวนี้คนใช้ความรุนแรงกันเยอะเนอะ
หาเรื่องกันเก่งนะฮะ